คุณผู้ชมฮะเราอัปเดตข่าวใหญ่ทั้งนั้นเลยในช่วงนี้นะฮะ

แล้วก็เหตุการณ์นี้ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเช้า
เป็นเหตุการณ์ระทึกหน้าเสาทงในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมผอกำลังพูดหน้าเสาธงอยู่จู่

หันมาอีกทีนึงเนี่ยนะผอเปิดสูตรให้เห็นปืนที่เหน็บอยู่

แล้วเด็กเขาแอบถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ได้ดูพร้อมกันค่ะ
ก็ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ ต้องขอโทษกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง
ผอ.บอกเขาแล้วเมื่อวานว่า
ผอจะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่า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

โอ้โหเป็นเหตุน่าตกใจจริงนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดเมื่อเช้าเลย
อันนี้เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ
นี่มันเป็นกิจกรรมครูพบปะนักเรียน
เด็กเป็นพันก็เข้าแถวอยู่หน้าเสาทง
แล้วผอก็พูดผ่านไมโครโฟนชี้แจงเรื่องต่าง

ประโยคที่ผอพูดคือเหมือนกับพูดไปแล้วผอก็เกิดอาการเครียดนะคะคุณผู้ชม
เด็กเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกผอยังพูด
ถึงเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายต่าง
แล้วจู่พอพูดขอโทษขออโหสิกรรม
ตอนนั้นเด็กยังคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเกษียณหรือเปล่า

แต่จู่พอพูดด้วยเสียงดังเลยว่า
พอจะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่าที่เขาทำ
แล้วผอหันหลังนะ วางไมค์ปลดกระดุมสูท
หันกลับมาอีกทีนึงเปิดสู่ได้เห็นปืนที่เหน็บอยู่

เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินในคลิปพอยายายา

ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้อันนี้เป็นคลิปหลังจากเกิดเหตุ
เมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นคลิปก่อนเกิดเหตุไปแล้ว

มันกลายเป็นความโอละหมานที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
ทีนี้ครูก็พาผอไปสงบสติอารมณ์นะ
และประกาศงดการเรียนการสอน
ประสานให้ผู้ปกครองมารับเด็กกลับบ้านได้

ครูเขาจะประกาศชื่อให้เด็กออกมา
ผู้ปกครองรออยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็รับเด็กไป
ส่วนเด็กคนไหนที่ผู้ปกครองไม่ได้มารับ
ก็จะให้รออยู่ในห้องเรียนก่อนไม่ให้ออกมาเดินเพ่นพ่าน
ทีนี้ผอเนี่ยนะคะก็คือขึ้นรถออกไปจากโรงเรียนแล้วค่ะ
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลที่ทั้งเด็กแล้วก็ครูให้ข้อมูลเบื้องต้น
ที่ผอมีอาการเครียดเนี่ยเพราะว่าผอมีปัญหา
มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิง

ทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

แล้วก็เหมือนกับกดดันจะให้ผอรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เด็กนักเรียนคนภายนอกรู้มากขึ้นผอก็เกิดความเครียด
แล้วก็อาจจะเป็นปมเหตุที่ทำให้ตัดสินใจชักปืนออกมาหน้าเสาทง
เมื่อเช้านี้แต่ว่าจากการสอบถามเด็กนักเรียนเนี่ยนะ
คือเด็กบางคนก็บอกว่าพอก็เป็นคนที่เข้าหาง่าย
ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถไปปรึกษาผอได้
พอจะคอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเด็กก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุมันมาจากอะไร

ผู้ปกครองก็บอกว่าผอเป็นคนดีอันนี้เท่าที่รู้นะ

แต่แค่โรงเรียนบอกให้ผู้ปกครองมารับเด็กกลับ

เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่สงขลานะคะ